ไปดูนะครับเพื่อนบ้านคนนี้นะครับ
เพื่อนบ้านคนนี้ก็โอ้โห สุดเหมือนกัน
นะครับผู้หญิงอายุห้าสิบสามปีที่ชัยภูมิบอกเพื่อนบ้านคนนี้นะ
วันดีคืนดีปลาขวดวันดีคืนดีปลา
ไข่เคยไปแจ้งความแล้ว
แต่เรื่องก็ไม่จบเพราะว่ายังตามมาทำอะไรรู้ไหมครับ
ตามมาด่าแล้วยังจะขับรถชนด้วยนะ
โดตีนะ
แม่นบอกเฮ้ยมันโมงแล้ว

อุ้ยมันขว้างของใส่บ้านเฮา

หายใจ ตามคนแอบถ่ายไปด้วย ว่าเขา จะทำอะไร ต่อ ดิฉันก็อยากจะ รู้ว่าเขาจะยังไง ต่อ
เป็นผู้ชายอายุประมาณสักสามสิบสามเป็นเพื่อนบ้านกับผู้เสียหายนี่แหละ
ก่อเหตุปีนกำแพงขึ้นไปบนหลังคาบ้านที่อยู่ติดกัน
ถือขวดเบียร์ฮะเอาตกลงเป็นขวดเบียร์ครับ
ปลาใส่บ้านของผู้เสียหายคือนางราตรีสุดนักรบอายุห้าสิบสามปี
อยู่ที่หมู่สิบสามตะบนหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
ขวดนะฮะแตกกระจายอยู่เต็มหน้าบ้านเลยครับ

เป็นขณะที่ผู้ชายคนดังกล่าวเดินอยู่ริมถนน
ผู้ชายเนี่ยเดินเข้าไปนะฮะจะสอบถามหาสาเหตุ

จากนั้นก็กลับเข้าบ้านแล้วคราวนี้ออกมาพร้อมกับรถเก๋ง
พุ่งมาจะชนนางราตรีให้ได้เลย
ที่ยืนอยู่ริมถนนหน้าบ้านของตัวเองครับ

แต่นางราตรีเนี่ยเห็นซะก่อนครับ
แล้วก็เลยถอยหลบได้ทันก็เลยไม่เกิดอันตรายอะไรเข้า
ส่วนเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้นะฮะ
ไม่ใช่ครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถูกปลาไข่ใส่บ้านมาแล้วนะครับ
ปลาไข่ใส่บ้านมาแล้วส่วนสาเหตุคาดว่า
น่าจะมาจากเรื่องนี่นี่นี่เห็นไหมฟิว
เฉียวไปนิดเดียวนะฮะ
คือสาเหตุย้อนไปเขาบอกว่า
น่าจะมาจากเรื่องหมาแมว ไปถ่ายในบ้านนะฮะ

แต่เธอเคยบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะไปเก็บให้
แต่เขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ

สร้างความเดือดร้อนให้เขาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
อกจากนี้ยังเคยทะเลาะกับเพื่อนบ้านในระแวก

ชาวบ้านก็ถูกด่านะฮะด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เคยโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะฮะ
มีการขู่ฆ่ายกครัวชาวบ้านด้วย
แล้วก็ท้าบอกว่าตำรวจมาจับเนี่ยนะฮะ

มีเรื่องกับบ้านหัวมุมอีกนะคะไม่ใช่วันเดียวกันนะคะ
ไปบอกเขาไปด่าทอเขาไปขู่เขาทุกอย่างเลย
แล้วก็คว่างขวดเข้ามาแล้วเราก็ถาม
เพราะเราสงสัยเราอยู่เฉย

ลูกชายก็ไม่อยู่มีแต่คนแก่อยู่น่ะ
หลานก็ตกใจวิ่งหนีร้องไห้

ก็เลยร้องเรียนกับสื่อมวลชนแล้วก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

แล้วก็หรือจะพาตัวผู้ชายคนนี้ไปว่ากล่าวตักเตือน
เพราะว่าชาวบ้านตอนนี้ภาวะกันหมดกลัวจะถูกทำร้าย
ผู้สื่อข่าวก็ไปยังบ้านของผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ
อยากจะสอบถามสาเหตุที่เกิดขึ้นแต่ว่าไม่พบตัวผู้ก่อเหตุครับ